เรื่องของการทูตวัคซีนถ้า ท่านเคยได้ตาม
ไม่ว่าจะอยู่ในข่าวหรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา
มี ข้อมูล ที่น่าสนใจอยู่สามช่วงด้วยกันครับ
คือช่วงเดือนพฤศจิกายนตอนที่มีผู้ชีวิตมีผู้เสียชีวิตอยู่หกสิบคน
เดือนเมษายนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคน
ช่วงที่สามคือช่วงมิถุนายนมีผู้เสียชีวิตเก้าร้อยแปดสิบแปดคน
ขอเริ่มต้นที่ช่วงเดือนพฤศจิกายนครับ
ในเบื้องหน้าครับท่านประธานในเบื้องหน้า
รัฐบาลบอกว่ารัฐบาลได้ทำงานเต็มที่แล้ว
ไม่เคยต้องไปขอวัคซีนจากใคร
วัคซีนที่ต้องการเป็นของที่หายาก
ทุกคนทุกประเทศแย่งกันซื้อ
เป็นตลาดของผู้ขาย ไม่ใช่ของผู้ซื้อ
พอผมอ่าน เอกสารเหล่านี้ ผมเห็นเลยครับ
ว่าขอกล่าวหาด้วย ว่ารัฐบาลตั้งใจที่จะเท
วัคซีนคุณภาพทิ้งลงกลางอ่าวไทย
ผมกล้าพูดเลยครับว่ารัฐบาลเทไมตรีจิต
ของวัคซีนคุณภาพทิ้งกลางอ่าวไทย
และผมกล้าพูดด้วยครับว่า แทนที่รัฐบาลจะตามไฟเซอร์
ไฟเซอร์ต้องตามรัฐบาลไทยครับ
สิงหาคม สองห้าหกสาม ไฟเซอร์แจ้งหน่วยงานในต่างประเทศของไทย ว่
ไม่ได้รับการตอบกลับจากกรมควบคุมโรคและสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
ติดต่อไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคม เอ่อเมโมนี้ลงวันที่ ยี่สิบห้า
สิงหาคมสองเดือนเต็มๆครับ แทนที่ รัฐบาลอื่น เขาต้องตาม
วัคซีน เพราะเป็นความต้องการ รัฐบาลที่ทำเต็มที่เป็นแบบนี้ครับ
นี่คือข่าวของ นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮู
โทรตามหา ซี อี โอ ของไฟเซอร์มากกว่า สามสิบ ครั้งครับ
นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นบินไปหา ซี อี โอ ไฟเซอร์อัลเบิร์ตบูล่า
ด้วยตัวเองครับ ทุกคนต้องการวัคซีนคุณภาพ
ทุกคนต้องการวัคซีนที่หลากหลายทุกคนต้องการวัคซีนที่พอเพียง
แต่ รัฐบาลไทย อย่างมากอย่างน้อยที่สุดก็คือเกียร์ว่าง
อย่างมากที่สุดก็คือเฉยเมยแล้วก็ตั้งใจ ที่จะไม่พิจารณา
ม้าตัวนี้เลย อภิปรายมาถึงตรงนี้ต้องขอโทษสสวิโรจน์ครับ
สสวิโรจน์บอกว่าแทงม้าตัวเดียว ต้องขอโทษคุณธนาธรครับ
ไม่เห็นด้วยกับคุณธนาธรที่บอกว่าแทงม้าตัวเดียว
เอกสารมาจนถึงตอนนี้นี่คือล็อกผลมาครับ ตั้งใจที่จะเทวัคซีนคุณภาพทิ้ง
ลงกลางอ่าวไทยเต็มๆ
ไฟเซอร์ต้องมาตามว่าคุณจะเอาไหมแค่นี้ยังไม่พอครับ
สิบเก้า พฤศจิกายนหารือกับไฟเซอร์ครั้งที่สอง
ซึ่งบริษัทขอให้ไทยเร่งพิจารณาตัดสินใจของวัคซีนโดยเร็วภายในปี หกสาม
เนื่องจากมีความต้องการสูงทั่วโลก
ไฟเซอร์นี่แทบจะใส่วัคซีนไฟเซอร์มา ท่านพิธาครับ
ใส่พาน ให้ รัฐบาลไทยเลยด้วยซ้ำไปท่านท่าน พิธาครับ
ท่านพิธาครับ ขออนุญาตนิดหนึ่ง เชิญครับเชิญครับ ดีครับ
จะ ได้แวะกินน้ำ หน่อยมีท่านสสประท้วงครับเชิญเชิญท่าน สุรชัยกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
กับผมสุประชัยใจสมุทรภูมิใจไทยครับ จะขอเรียนว่า
ผู้อภิปรายกำลังแสดงเอกสาร ท่านอภิปรายโดยมีเอกสารประกอบ
แต่อยากจะขอว่าเอกสารนี้ให้สมาชิกที่อยู่ในห้องนี้ได้เห็นด้วยเพราะว่ากล้องไม่ได้มองเลย
เราไม่ทราบว่าเอกสารที่ท่านแสดงคืออะไรเพื่อเป็นประโยชน์ในการที่พวกเราจะได้รับรู้
สิ่งที่ท่านกำลังแสดงอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าท่านเอาอะไรมาแปะไว้ก็ไม่รู้
แล้วท่านก็พูดว่าเอกสารนู่นอย่างนี้อย่างนี้เพราะฉะนั้นขอประธานนะฮะ
ยังไม่ได้ประท้วงครับเพียงแต่อยากจะได้ฟังได้เห็นแล้วจะเป็นประโยชน์ด้วย นะครับ
ท่านขอขอขอให้ประธานได้พิจารณาด้วยครับขอบคุณครับ ก็
ท่านพิธายังไม่ได้ผิดข้อบังคับอะไรนะครับเชิญอภิปรายต่อครับ
ผมไม่ได้ประท้วงนะฮะไม่ได้บอกว่าผิดข้อบังคับแต่ผมกำลังจะเรียนท่านประธานว่าเพื่อประโยชน์ให้พวกเราทุกคนได้เห็น
เพราะผมไม่ทราบว่าท่านชี้อะไรอยู่ท่านเอากระดาษมาแปะอยู่นิดๆแล้วพวกผมไม่เห็น
เอาละครับเราลองฟังกันไปก่อน

เพราะถ้าท่านท่านไม่ได้นั้นท่านบอกว่าบรรทัศน์นี้ว่าไว้อย่างนี้เนี่ย
ท่านต้องปฏิบัติตามข้อบังคับด้วยนะครับที่จริงข้อบังคับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ย ท่านท่านท่านประธานได้โปรดพิจารณาตามหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดด้วยครับ ผม อย่างนี้ท่านสุประชัยผมผมผมได้สังเกตเห็นว่ากล้องจับไปที่ภาพนั้นอยู่

นะครับ ท่านท่านต้องดูที่จอใหญ่ อะ ก็ท่านพิธาอภิปรายต่อครับลองดูว่ามันจะขึ้นจอใหญ่ไหม

ไม่ขึ้น กล้องจับด้วยนะครับ ครับขอบคุณท่านประธานครับ
ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ก็อย่างที่ผมได้ อธิบายให้ท่านประธานฟัง
ตั้งแต่ตอนแรกระหว่างการรักษาความสมดุล ระหว่างความลับระหว่างประเทศ
ระหว่าง มิตรระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับการทำหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาล
ผมไม่แน่ใจว่าจะเอาแบบไม่ถมดำหรือเปล่าครับ หรือจะเอาแบบถมดำ
ผมยังคิดว่าผมมีความรับผิดชอบพอในฐานะสสและในฐานะหัวหน้าพรรค
ที่จะต้องรักษาความลับระหว่างประเทศ แล้วก็ยังจะใช้เวอร์ชันแบบถมดำอยู่ถ้าท่านประธานอนุญาตครับ
อภิปรายต่อเลยครับ ขอบคุณมากครับ เมื่อกี้คือการเทไฟเซอร์ทิ้งริมลงกลางอ่า กลางอ่าวไทย
ต่อมาครับ เอกสารการสื่อสารกันระหว่างรัฐบาลไทย กับ โคแว็กซ์
ผมอ่านมาจนหมดแล้วครับ ผมสรุปได้เลยว่าจากอีเมลที่คุยกับ โคแว็กซ์ เนี่ย
เห็นชัดเลยครับว่าโคแว็กซ์เนี่ยเป็นห่วงคนไทยมากกว่ารัฐบาลไทยเสียอีก
ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรครับท่านประธาน ผมขออ่านเป็นภาษาต่างประเทศให้ฟังก่อน
ผมจะเป็นแปลเป็นภาษาไทยเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องการติดต่อระหว่างประเทศ

แปลว่า อย่างที่ท่านคงจะ เข้าใจอย่างไร้ข้อกางขาว่าการที่เราช้าไปหนึ่งวัน
จะทำให้ ประชาชนเสียชีวิตมากแค่ไหนและให้เศรษฐกิจพังพินาศขนาดไหน